ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยบอกว่าก็รอคอยอยากจะเล่นเหมือนกัน
แต่ก็ต้องเน้นย้ำเล่นในที่ปลอดภัยแล้วก็ระวังเวลาเล่นด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับ สิบห้า ประเทศในเอเชียกำลังจะได้เล่นแล้ว
รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ
ซึ่งช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าได้สั่งเปิดให้ สิบห้า ประเทศในเอเชีย
เล่นเกมนี้ได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่เปิดให้เล่นด้วย
ใครที่กำลังรอคอยก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดาวน์โหลดได้เลยครับ
โดยทันทีที่เปิดให้ดาวน์โหลดในประเทศไทย
ช่วงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เชื่อไหมครับว่ามีคนให้ความสนใจจำนวนมาก
ผู้เล่นอาจจะโหลดไม่ได้
หลอกให้ดาวน์โหลดฟรีกันด้วยนะฮะ
ดังนั้นผู้ใช้งานเองขอให้โปรดระมัดระวัง
โปรดสังเกตให้ดีก่อนที่จะดาวน์โหลด